บุกยิงเพื่อนบ้านอาการสาหัสจำได้ไหมคะ

จนตำรวจเข้าไปปิดล้อมจับกลุ่ม
มีการยิงปืนต่อสู้กันนิดหน่อยนะ
จนกระสุนเกือบโดนผู้กำกับสพสารพี
ครับเหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงเย็นเมื่อวานนี้

ถูกต้องเพราะตำรวจตรึงกำลังปิดล้อมทั้งคืน

จนสุดท้ายคนร้ายยอมออกมามอบตัว

เนี่ยค่ะก็เข้าชาร์จกันแบบนี้
ก็เป็นวินาทีที่นายเกรียงไกรสุกัณฑาวัยสี่สิบสามปี
เจ้าของอู่ซ่อมรถบรรทุกยอมออกมามอบตัวกับเจ้าหน้าที่
หลังยิงเพื่อนบ้านแล้วหลบอยู่ในบ้านตั้งแต่ช่วงค่ำ
แล้วก็ยิงต่อสู้กับตำรวจด้วยนะคะ

โมงเช้าถึงยอมไตรตรองพิจารณาตัวเองได้แล้วเดินออกมาเอง

มันเกิดขึ้นเย็นเมื่อวานที่อำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
นายเกรียงไกรเจ้าของอู่ซ่อมรถบรรทุกคนนี้
อยู่ก็บุกเข้าไปยิงนายสุริยนต์อาจเมืองเจ้าของโรงงานทูบหอม
ซึ่งบ้านอยู่ใกล้กันไม่ถึงสองร้อยเมตรนี่คือนายเกรียงไกรนะคะ
นี่คือผู้ต้องหานะครับผู้ก่อเหตุนะครับ
ใช่ส่วนนายสุริยนต์ถูกยิงจนบาดเจ็บสาหัสค่ะ

ตำรวจก็พยายามให้ญาติเกลี้ยกล่อมพูดคุยเจรจาเองอยู่นานสองนาน

จนกระทั่งหัวค่ำคุณผู้ชมค่ะ
เกรียงไกรโผล่หน้าออกมาทางประตู

เปล่าค่ะโผล่ออกมาพร้อมกับปืน

นี่ฮะช่วงจังหวะการต่อสู้การยิงสวนกลับของตำรวจนะฮะ
แล้วคุณรู้ไหมว่านัดแรกที่ยิงออกมายิงใส่ใคร

ผู้กำกับสพสารพีที่ยืนอยู่หน้าบ้าน

เกือบโดนค่ะสุดท้ายก็เลยมีการยิงปืนตอบโต้กันเสียงปืนดังสนั่น

หลังเสียงปืนจบลงก็ตรวจสอบแล้วไม่มีใครโดนกระสุนปืนนะคะ
ซึ่งนายเกรียงไกรก็ยังคงหลบนิ่งอยู่ในบ้าน
ช่วงเวลาที่เขายิงสวนกันออกมาเนี่ยประมาณสองทุ่ม

เจ้าหน้าที่ก็เลยเพิ่มกำลังและเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้น
ซุ่มกันอยู่รอบบ้านนั่นน่ะจนเช้าอะค่ะ
เพราะว่าสถานการณ์ก็ตึงเครียดตลอดทั้งคืนเลยนะคะ
ตอนแรกก็คุยกันว่าตั้งใจจะใช้แผนละมุมละม่อมในการจับกลุ่ม

เรียกญาติเรียกอะไรมาพูดคุยกันก่อนแล้ว
ตีสามภรรยาของนายเกรียงไกรนางเยาวเรศ

ใช่คือตำรวจต้องพูดคุยวางแผนกันก่อน
ว่าจะไปเจรจาอะไรกับนายเกรียงไกร

จนตีห้าค่ะตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษ
ก็ให้นางเยาวเรศเข้าไปพูดคุย
ก็ถือว่าเป็นผลสุดท้ายหกโมงเช้า
ถึงยอมออกมามอบตัวโดยไม่มีอาวุธ
และไม่มีอาการบาดเจ็บหรือสูญเสียทั้งสองฝั่ง
ตำรวจก็คุมตัวไปโรงพักเก็บหลักฐาน

ประกอบสำนวนคดีแล้วก็ตรวจสารเสพติดด้วย

คิดว่านายเกรียงไกร
คงเข้าใจว่านายสุริยนต์ไปแจ้งตำรวจ
ให้มาจับตัวเขาครับเพราะก่อนหน้านั้นนายเกรียงไกร

เพิ่งจะได้รับการปล่อยตัวออกมาปลายธันวาคมนี้เอง
ครั้งนี้ก็คิดว่าคงเสพยาอีก
หลอนแล้วก็อารวาส
แล้วก็ไปเกาะเหตุยิงนายสุริยนต์ที่เข้าใจว่าไปแจ้งจับนั่นแหละ
คือคาดว่านายเกรียงไกรผู้ต้องหาคงเก็บความแค้นไว้ในใจมาโดยตลอดนะครับ
แล้วก็คิดว่านายสุริยนต์ลุงสุริยนต์ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านเหมือนกันเนี่ย
ไปแจ้งความกับตำรวจจนทำให้เขาโดนจับ

ใช่ พอแค้นฝังหุ่นแบบนี้ก็เลยมาก่อเหตุนะครับ
ทีมข่าวของเราก็สอบถามกับภรรยาของผู้ต้องหา
ว่าพูดเกลี้ยกล่อมอะไรกับสามี
ภรรยาก็บอกว่าก็เรียกชื่อสามีเรียกสติสามี
บอกให้ใจเย็นออกมามอบตัวนะครับ
เพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวตำรวจจะวิสามันนะ

แล้วก็ ตัวภรรยาก็ตอบ ขออภัย
ตัวสามีผู้ก่อเหตุก็ตอบกลับมาว่าเขาอยู่ข้างหน้านะ

ก็เป็นการบอกภรรยาไว้ก่อนภรรยาจะได้บอกตำรวจได้นะฮะ
แล้วก็ตัวสามีก็เดินออกมาให้ตำรวจควบคุมตัวนะครับ
แล้วก็ตัวภรรยาก็บอกว่าก็น่าจะเป็นเรื่องนี้แหละ
เรื่องที่สามีคือนายเกรียงไกรเข้าใจว่าลุงสุริยนต์
ซึ่งอยู่ข้างบ้านเป็นคนไปแจ้งความ
จนกระทั่งนายเกรียงไกรถูกจับเรื่องยาเสพติดนะครับ

ก็มีเพื่อนบ้านไปให้กำลังใจภรรยานายเกรียงไกรเหมือนกันล่ะค่ะ
ซึ่งทีมข่าวก็มีการตรวจสอบบริเวณหน้าต่างบ้าน
ก็มีร่องรอยกระสุนปืนที่มีการยิงต่อสู้กับตำรวจ

ก็ยอมรับสารภาพแต่โดยดีนั่นแหละอืม
เอาตัวไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพนะครับ
ส่วนตำรวจภูมิกับสพสารพี
บอกถึงวินาทีที่ถูกยิงเฉียวหัว

ภูมิกับบอกสงสัยนายเกรงไกรผู้ต้องหาตอนนั้นคงตกใจ
คือเขาโผล่หน้าออกมาดูกะจะหลบหนีตำรวจ
แต่ทีนี้ ดันเจอตำรวจตำรวจทั้งแผงเลย

ภูมิกับบอกคงเป็นการตกใจนะครับ
ก็เอาเป็นว่าดำเนินการตามกฎหมายล่ะค่ะ